สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐ
ติดตามเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงที่แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
วันนี้นะคะจะเจอกับเรื่องของคุณโบแล้วก็คุณพลอยพิมรจิตนะคะ
พร้อมกับประเด็นข่าวแซ่บเพียบเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยขอเริ่มต้นกันที่นางเอกสาวเรื่องราวดี

พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันเลยจ้า

นะคะซึ่งคุณป้ายังสาวแพนเค้กเขมมะนิดเนี่ย
เขาก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับตำแหน่งนี้สักเท่าไหร่นะ
แต่ก็ยอมรับว่าทั้งตัวเองแล้วก็ทุกคนในครอบครัวเนี่ย
ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านจามิกรเอามากเลยค่ะคุณค่ะ
เพราะว่าหลานสาวคนแรกเนี่ยเป็นเหมือนศูนย์รวม
ที่ทำให้คนในครอบครัวมีความสุข ค่ะ
ขณะที่ก็ไม่คาดคิดนะว่าจะได้เห็นอารมณ์ที่เต็มเปี่ยม
ด้วยความสุขของหนุ่มพัตเตอร์น้องชายของเธอ
ถึงกับน้ำตาซึมเมื่อได้เห็นคุณพ่อมือใหม่เช่นกันค่ะ
ส่วนเธอเองแล้วก็หวานใจสารวัตรหมี
ก็ยังไม่คิดจะมีเบบีเป็นของตัวเองนะคะ

เพราะหลังจากที่เห็นการเลี้ยงเด็กคนนึงเนี่ย
มันมีรายละเอียดมันเหนื่อยนะคุณการเลี้ยงคนคนหนึ่ง
จะโตขึ้นมาได้นะคุณเออพูดอย่างนี้แล้วก็ไปฟังเสียงสาวแพนเค้กกันหน่อยเร็ว
ตอนนี้ที่บ้านกำลังแบบตื่นเต้นมากเลยกำลังเหอะหลานมาก
ตัวเราเองเห่อขนาดไหนคะพี่แอน

แบบทำงานเสร็จกลับไปก็แบบเขาหลับอยู่ก็ไปยืนมองเขาอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบเอออุ้มได้ไหมเนาะหลับอยู่อะไรอย่างนี้

พี่หมีก็ถามตั้งแต่วันแรกที่น้องเกิดอะไรอย่างนี้ค่ะว่า
เป็นยังไงบ้างแบบส่งรูปมาให้พี่ด้วยนะอะไรอย่างนี้
ก็รอจะเจอแล้วก็บอกพี่หมีไปลองอุ้มดูไหม
บอกพี่พี่กลัวพี่แบบเกรงน้องตัวเล็กมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
บอกลองอุ้มได้อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็แบบเขาก็ชอบ
อันนี้ต้องลองเลี้ยงหลานไปก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เพราะท่าทางคือรายละเอียดเยอะมากอะค่ะ
มีนะคะพี่หมีบอกว่าเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงหลานดูก่อนละกัน
จะเลี้ยงทำไมล่ะหลานเลี้ยงของตัวเองไปเลยต้องมีของตัวเองนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาแต่งงานก่อนให้เขาแต่งงานก่อน
นี่ไงตอนนี้เขากำลังวางแพลนกันอยู่นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าขอตั้งใจเรียนไปก่อน
เรียนระดับปริญญาเอกเป็นดรก่อนแล้วค่อยสร้างครอบสร้างครัว
ก็เป็นครอบครัวดรอย่างนี้แหม ใช่อะไรจะเพอร์เฟคขนาดนั้น